เยอรมันครับก็

ด ผิดคาด

แต่ผมก็ไปลุ้นของโปรตุเกส

อะไรอย่างเงี้ยครับ ปีนี้เมย์ส่งใครเชียร์ใคร โปรตุเกส

คนเขียนนี่ ไม่หนุกเลย แต่ได้อะฮะ Together.
ถึงแม้ว่าเหล่าดาราแต่ละคนเขาจะมีทีมฟุตบอลที่ร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์ในดวงใจเป็นของตัวเอง
แต่ท้ายที่สุดผลการตัดสินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ในปีนี้นั่นก็คือทีมชาติโปรตุเกส
และก็เป็นประจำทุกปีค่ะคุณผู้ชมที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้น
เขาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมสนุกด้วยการทายผลฟุตบอลยูโรผ่านทางไปรษณีย
ทค่ะ We won't surrender. สำหรับใครที่ส่งไปรษณียบัตรมาร่วมทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็ถึงเวลาที่ต้องติดตามร่วมลุ้นรางวัลที่มีมูลค่าสูงกว่า สี่สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นประจำทุกปีที่ในช่วงของการคัดเลือกปรายศนียบัตร
เหล่าศิลปินดาราทั่วฟ้าเมืองไทยจะรวมตบเท้าเข้ามาให้กำลังใจ
ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจรวมไปถึงอยากจะเป็นผู้โชคดีกับเขาด้วยเหมือนกัน
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาก็ขอให้โชคดีค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน ไหว้พระสวดมนต์เลยนะว่าขอให้ได้ขอให้เป็นของฉันอะไรอย่างนี้ที่จับได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแต่รู้ว่ามันยากเหลือเกินว่าใครจะได้
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่จะได้รับรางวัลใหญ่ในปีนี้ด้วยนะคะ

ก่อน เลย ค่ะ เดียวของ ผู้โชคดีนะคะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้าค่ะ
ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้เป็นคุณนะคะที่ได้เป็นผู้โชคดีในการคัดเลือกไปรษณียบัตรค่ะของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป

ยังไงผมว่าเดี๋ยววันที่เขาจับรางวัลพวกเราก็อาจจะได้โอกาสมาอีกเนาะ
ใช่ค่ะก็คงได้มาช่วยจับรางวัล หนึ่งล้านสิบล้านหนึ่งถึงสิบล้านนะคะก็
ก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้หรือในประเทศไทย ก็ขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในรางวัลของเราด้วยแล้วกันค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม ในสัปดาห์หน้ายังมีเหล่าดาราตบเท้าเข้าร่วมลุ้นและให้กำลังใจผู้คัดเลือกไปรษณียบัตรกันอีกเพียบค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเป็นผู้โชคดีกับเขาบ้าง ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และติดตามข่าวสารรายการดีๆ จากไทยรัฐทีวี